เพราะว่ามันใกล้เหลือเกินแล้วนะคะ

เราส่งกำลังใจให้ใครน้องแอนแอนชิลี

แล้วต้องบอกเลยว่าไอ้ดรามงดราม่าต่างเนี่ย
มาไม่เว้นแต่ละวันนะคะ
แต่ว่าสปอร์ตไลท์ก็ยังจับมาอยู่ที่น้องแอนชิลีอยู่นะ

นางงามบอกว่าเอามือทาบอกแล้วนะลุ้นน่ะ
เรามีสิทธิ์หรือเปล่านะเออเพราะว่าในเพจหลักเขาเนี่ยเอารูปของน้องแอนเนี่ยมาลงเป็นภาพแรกๆตลอดเลยแล้วล่าสุดค่ะน้องแอนชิลีนี้นะคะก็ได้
เป็นหนึ่งในสาวงามที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องของการใส่ชุดบิกินี่ น้องตอบคำถามได้ดีมากๆเลยนะฮะอ๋อ

อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับน้องแอนชิลีนะ

ด้วยความว่าปีนี้สปอนเซอร์หลัก

แล้วมันตรงกับแคมเปญน้องแอร์
ตรงเป่งเลยใจแม่มา

ขณะเดียวกันที่น้องใบตองจรีรัฐค่ะ
มาพร้อมกับคุณดรน้องเจ้าของเวที

มาเปิดใจด้วยที่สามารถคว้ารางวัล

นำทีมโดยสาวงามจากประเทศเวียดนาม

มาพร้อมด้วยรองทั้งสามคนเลยนะคะ

รวมไปถึงทานโทษค่ะคุณเทเรซ่าชัยวิสุทธิ์รองประธาน

ก็เดินทางมาขอบคุณบันเทิงไทยรัฐของเรา
ดูนะคะบอกกบันเทิงไทยรัฐเราลงมาต้อนรับ
น้องเองเลยนะคะพี่ก๊อฟนั่นเองค่ะ

ให้กำลังใจแล้วก็คอยเชียร์พวกเธอตลอดเวลาในการ

หรือว่าเหงียนตุ๊กถุยติ่ง
น้องก็ได้โชว์แนะนำตัวเองเป็นภาษาไทยมาฝาก

ตั้งใจเรียนมาหนึ่งเดือนนะคุณผู้ชมไปฟังหน่อย
รอฟังรอฟัง ตัวจริงสวยมาก

อายุ ยี่สิบสาม ปี

หนูเป็นหนูเป็นคนเวียดนามค่ะ
หนูที่เกิดหนูที่หนูเกิดที่ไซกอนค่ะ

คือน้องนี่นะคะอยากจะทำงานกับองค์กรมิสแกรนด์มาก

ต้องบอกว่าน้องเทียนนะคะคือคนที่ได้โมงที่พยายามพูดภาษาไทย
เมื่อสักครู่เนี่ยตัวจริงสวยมาก
มีหลายคนบอกนะว่าตัวจริงเขาสวยมาก
พันเอยกิริยาท่าทางคือน่ารัก
แล้วก็รองทั้งสามท่านก็สวยมากด้วยนะคะ

เห็นบอกว่าปีหน้าเขาซื้อลิขสิทธิ์ไว้ที่ประเทศอินโดนีเซีย
โดนีเซียเป็นเจ้าภาพส่งไม้ต่อไป